แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร ประโยชน์นี่มันกองอยู่
หูตลอดเลยมาหากับเราไปพบ
พบกันกับช่วงระดาว
สั่นขนาดนี้ถ้าทางมนุษย์ต่างดาวจะมาหรือเปล่า
ไม่น่ามาหรอก เพราะว่าคุณยายเนี่ยได้ประโยคนี้มาจากติ๊กต็อกนะคะ
น้องกลุ่มนี้เนี่ยเขาตัดเองถ่ายเองอุ้ยน่าสนใจมาก
แต่ตอนนี้เวอร์ชันมันหมุนไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมาย
บางคนถึงขั้นมีเต้นโคเวอร์ด้วยนะ
คุณยายก็เลยอยากรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
พาคุณผู้ชมไปดูแบบ original กันหน่อย ไปเบิ่งจ้า
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่าง เออ พี่มนุษย์ต่างดาวเหรอ ใช่ ว้าย
กลางยอดอกเลยค่ะเป็นยังไงล่ะเอฟเฟกต์ของเด็กๆกลุ่มนี้
กำกับเอง ทำเรื่องเองตัดต่อเองใส่เอฟเฟกต์เอง
สุดยอดจริงสุดยอดจริง
ยายเนี่ยเวลาเล่น TikTok เนี่ยยังถ่ายไปแบบไม่ตัดต่อเลยนะ
พูดไปอย่างนั้นแหละดูสิเขาทำเองหมดเลย
จริงคลิปนี้ในความยาวเนี่ยค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ
แต่คุณยายตัดมาให้ดูในช่วงที่เขาฮิตที่สุด
ก็คือประโยคเนี่ยที่เขาถามตอบกันไปมา
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวแซวนะ
ตอนนี้มันมันมันมีหลายเวอร์ชั่นผ่านกันไปแล้วนะ
แต่ทีเนี้ยคุณได้ไปเจอมาอีกหนึ่งเวอร์ชันนะ ของคุณกอล์ฟสำราญ
เขาเอาเนื้อเนี่ยเนื้อจากคลิปดังเนี่ยมาทำเป็นเพลงย้อนยุค
ถูกใจคุณยายมากเลย
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าแกเป็นใครฉันคือมนุษย์ต่างดาว โอ้ดนตรีก็ดีเนื้อร้องเอามาใส่ได้จังหวะเหมาะสมมาก
สุดยอดจริงเลยคุณก๊อฟสำราญนะ
เขาเป็นเจ้าของติ๊กต๊อกตามชื่อเลยไปตามเขาได้เลยนะ
ใน TikTok ของเขาเนี่ยจะเอาเนื้อเพลงต่างๆเนี่ยมาทำให้เป็นลักษณะของเพลงย้อนยุค
ผู้ชายชอบมากฟังแล้วมันลื่นหูดี

ไงคุณยายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพลงแดนนะนะ
ขอบคุณคุณก๊อฟสำรานด้วยนะ
แต่คุณยายเนี่ยได้ฟังแบบนี้แล้วไม่อยากจะฟังเฉย
คุณยายอยากจะฝึกร้องไปด้วย

ไม่มาแล้วคาราโอเกะพร้อมหรือยัง
คุณยายขอจบช่วงยายดาวข่าวอีหยังไปกับการพยายาม cover
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวกับคุณก๊อฟสำราญ
Music มาแม่ยายสิฮ้องเพลงแล้ว แกเป็น ใคร จับฉัน มา ทำไม แกต้องการอะไรบอก ฉันหน่อยได้ไหม เป็น ใคร จับฉัน มา ทำไม แกต้องการอะไร บอก ฉันหน่อยได้ ไหม